ในช่วงที่ตอนนี้เขามีการกระจายวัคซีนไฟเซอร์
ไปถึงบุคลากรทางการแพทย์
จิ้มแขนให้กับบุคลากรทางการแพทย์มาตั้งแต่วันที่สี่แล้วนะฮะ
ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ได้รับการฉีดไฟเซอร์ไป ห้าหมื่น กว่าราย
แล้วก็กำลังรอดูเรื่องของอาการข้างเคียงกันอยู่
แต่ทีนี้ครับเมื่อวานในโลกโซเชียลเขามีการแชร์
เอาภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเนี่ยโชว์ใบใบนี้
แล้วก็โชว์อยู่ในเฟสพิกัดเนี่ยก็คือโรงพยาบาลเลย
เทศบาลเมืองเลยส่วนข้อความที่เขาเขียน
วันนี้พี่ขอนอกใจมาซบน้องไฟเซอร์
และใบที่เห็นนะคุณคือการโชว์บัตรคิวของโรงพยาบาลเลย

เวลาเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสามสิบห้าวินาทีละเอียดไหมล่ะคุณ

ทีนี้พอโชว์ออกมาแบบนี้แล้วก็ข้อความไว้แบบนี้
เป็นกระแสดังในจังหวัดเลยสิครับ
เพราะว่ามีคนแคปทันแคปจากเฟสผู้ชายคนนี้มาทัน
แล้วก็เอามาแชร์ต่อกันโดยเฉพาะใน ติ๊กต็อก
เอามาแชร์ต่อกันเลยมีคำถามมากมาย

ด้านหน้าหรือหน้าด้าน อ่า เติมจุดให้
เขาคงอาจจะเขียนว่าด่านหน้าหรือ ด่านหน้าหรือหน้าด้าน
อะไรเนี่ยนะฮะแฮชแท็กไฟเซอร์หายไปไหน
แล้วก็มีความพยายามที่จะตรวจสอบว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครอย่างไร
เพราะว่าถ้าผมเข้าไปดูในเฟสของผู้ชายคนนี้นะคุณ
เขาเขียนประวัติไว้ว่าทำงานที่กระทรวงกลาโหม
เคยศึกษาที่วิทยาการคอมพิวเตอร์อาศัยอยู่ที่เทศบาลเมืองเลย
แล้วก็เข้าไปดูภาพเขาเป็นทหารจริง
แต่การที่เขาโพสต์ใบอันนี้ไว้ไม่มีแล้ว
ปลิวหายไปหมดแล้วลบทิ้งแล้วมั้ง
คือหลายคนเห็นก็เลยอยากรู้ไงว่าเอ๊ะทหาร
เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่เป็นด่านหน้ายังไงด้วยเนาะ
คุณถามเหมือนกับคนที่ในโลกโซเชียลเลย
เข้าไปแสดงความคิดเห็นถามจริงเลยว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นใครถ้าเป็นทหารยศสิบเอกหรือเปล่า
แล้วทหารทำไมถึงมีสิทธิ์ได้ฉีดไฟเซอร์ก่อนทั้ง
ทั้งที่บุคลากรทางการแพทย์จังหวัดเลย
เขายังรอการได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์อยู่เลย
แล้วก็ประชาชนบางกลุ่มยังไม่ได้ฉีดเลยสักเข็ม
ยังไม่ได้ถูกจิ้มเลยสักโดส
ทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมฮะ ล่าสุดนะ
คือเขาตรวจสอบกันทั้งวันทั้งคืนนะเมื่อวาน
ทีมข่าวของเราก็พยายามตรวจสอบกันทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน
ล่าสุดมีการสอบถามไปยังนายแพทย์ปรีดาวรหาร

เมื่อคืนผู้สื่อข่าวเราโทรไปช่วงเย็นช่วงกลางคืน
โทรไม่ติดติดต่อไม่ได้
แต่ทีนี้ช่วงครึ่งวันเช้าติดต่อได้แล้ว
โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยเปิดเผยบอกว่า
กรณีที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยนะฮะ
ทหารนายดังกล่าวคือ อะไรดี รอฟังไหม

ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายศรีสองรักมณฑนฐานบกที่ยี่สิบ

เออนะครับโดยการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั้น
สาธารณสุขจังหวัดเลยได้ฉีดให้กับบุคลากรดังกล่าวจริง

ไม่มีนอกกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์

เพราะว่าทุกโรงพยาบาลในเขตอำเภอเมืองเลยเนี่ย
บุคลากรที่ได้เดินทางมาฉีด
ต้องมาฉีดที่โรงพยาบาลเลยทั้งหมด
โดยนายทหารนายนี้คือบุคลากรทางการแพทย์แน่นอน
และอนาคตทหารที่ค่ายเนี่ยนะฮะ

โรงพยาบาลของทหารจะได้รับการจัดสรร
ได้รับการฉีดเพิ่มแน่นอน

อีกทั้งโรงพยาบาลสนามได้อยู่ในค่าย

ทหารต่างก็ต้องเสี่ยงทั้งต้องดูแลผู้ป่วยรับผู้ป่วยฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้ก็ต้อง
ได้รับถึงเขาไม่ใช่วิชาชีพทางการแพทย์ก็ตามแต่ถือว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าที่มีความเสี่ยง

ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักเนี่ยนะคะ
พันโทคันชิตดำรงพิวัฒน์เนี่ยบอกว่า

มันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าเข้าใจผิด

ส่วนคนโพสต์เองเนี่ยอาจจะโพสต์ไปด้วยความดีใจ
ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการ

บอกว่าเป็นข้าราชการทหาร

พอโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักก็ยืนยันนะว่า
ผู้ชายคนนี้มียศเป็นทหารจริง
แล้วก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลทหารค่ายศรีสองรักจริง
แต่ว่าผู้ใช้ทวิตเตอร์ก็ยังตั้งคำถามกันต่อนะ
จริงเท็จหรือไม่ตรวจสอบกันให้ลึกนะนะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนถามว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยนะครับ
ก็ทยอยที่จะส่งไปให้ในพื้นที่ต่างแล้วก็เริ่มฉีดกันแล้วนะครับ
แล้วก็เรามาดูยอดกันหน่อยสำหรับผู้ได้รับการฉีดวัคซีนในบ้านเรา
สะสมตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่เริ่มการฉีดวันแรกจนถึง เจ็ด สิงหาคมนะครับ
รวมแล้ว ยี่สิบล้านสี่แสนกว่าโดสใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ยอดฉีดวัคซีนในวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมายอดฉีดทั่วประเทศได้ หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อย ขออภัยได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดสนะครับ
โดยแยกออกเป็นเข็มที่หนึ่งเนี่ยแสนห้าพันรายแสนห้าหมื่นราย เข็มที่สองอีก สามหมื่นหนึ่งพัน ราย
แล้วก็ถ้าสรุปในภาพรวมทั้งหมดนะฮะจำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งซึ่งเป็นประชาชน นะฮะ
คลากรทางการแพทย์และอื่นใดก็ตามเนี่ยนะครับ
คนของบ้านเราเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยนะฮะเข็มที่หนึ่งสะสมแล้ว สิบห้า ล้านกว่ารายนะครับ
ส่วนเข็มที่สองสะสมแล้วนะครับก็สี่ล้านกว่ารายนะครับ
จำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่สามสะสมแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าราย
อย่างที่บอกไปส่วนไฟเซอร์เองที่ทยอยจัดส่งให้กับโรงพยาบาลต่างในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยนะฮะ
ตอนนี้ก็มีความพยายามในการกระจายต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีบุคลากรได้ฉีดไปแล้ว ห้าหมื่น กว่าราย
ในเบื้องต้นยังไม่มีอาการข้างเคียงนะฮะ
เมื่อกี้ดูนะเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดสเหลือ เวลาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัน ตอนนี้เราไปได้ ยี่สิบ ล้านโดสแล้วครับ เออ

สิงหากัญญาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสี่เดือนโอ้โหก็เดือนละอีกประมาณ
ต้องเร่งอะต้องเร่งอะเพราะว่า แปดสิบ ล้านโดสนะทั้งหมด